ชายวัยแปดเดือนที่หายออกจากบ้านที่จังหวัดนครปฐมตั้งกุมภาพันธ์
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยทำมาหลายคนตาค้างเหมือนกันนะนอนไม่หลับกันเลยว่า
อ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่เราทิ้งท้ายไปว่าแม่เด็กอยู่ไปคุยกับหมอดูใช่ไหม
อาจารย์หนึ่งคุยอะไรกันไม่รู้แหละแต่พอคุยกันเสร็จปุ๊บ
จับจูงมือพากันออกมาริมน้ำแม่เด็กจุดทูบหนึ่งดอกริมน้ำแล้วมีการตะโกน
โยนของลงไปบอกกลับมาหาแม่ได้ไหมใช่นำทางกลับมาหาแม่ได้ไหมลูก
บอกนี่มันหมายความว่ายังไงวันนี้ค่ะเรายังคงตามกันต่อ
เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงระดมค้นหาในทุกพื้นที่ในทุกความเป็นไปได้นะคะ
ไปทุกแห่งยังไม่เจอวี่แววอะไรนักประดาน้ำก็ระดมกำลังค้นหาในคลองแถวบ้าน
ตามเบาะแสที่อาจารย์หนึ่งหรือหมอดูที่ชื่อหนึ่งเนี่ยทำพิธีทำนายเอาไว้
ในขณะที่แม่เด็กเราพยายามถามนะ เมื่อวานมันหมายความว่ายังไงเหรอ ฮะ
ที่ไปจุดทูบดอกนึงที่ไปบอกว่าให้นำตัวกลับมาหาแม่นำทางกลับมาหาแม่มันคืออะไรเหรอ
แม่เด็กยังคงยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้เอาลูกทิ้งน้ำ
แล้วก็ไม่รู้ใครพาลูกไปก็ยังคงพูดเหมือนเดิม
กรเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งขี่มาจากบ้านพักเอามอเตอร์ไซคันนี้มามอบให้กับตำรวจสพบังหลวง
หลังจากที่เมื่อวานนี้จำได้ไหมคะที่บอกว่าครอบครัวของ ฝั่งสามีขอรถคันนี้คืน
ระหว่างที่สามีเธอถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเพราะว่ารถคันนี้มันก็คือรถสามีแหละ
แล้วพ่อของสามีเป็นคนค้ำประกันเอาไว้อะค่ะเธอก็เลยขี่มาคืน
แล้วเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็เลยพาตัวเธอไปทำบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
มีตำรวจเป็นตัวกลางนำรถส่งมอบให้กับครอบครัวของฝั่งสามีนะคะ
ยังคงยืนยันคำเดิมเหมือนเดิมเลยว่าเธอไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน
นอนอยู่กับลูกลุกมาให้ลูกให้นมลูกชงนมเนี่ย
สองทุ่มตีสามและตีห้าแม้ตำรวจจะยืนยันแล้วว่าเธอไม่อยู่บ้านช่วงตีห้า
อืมและยืนยันว่ามีคนเห็นผู้หญิงเดินออกจากบ้านช่วงตีสามถึงตีห้า
แต่เธอบอกไม่ใช่เธอใครเดินเธอไม่รู้แต่ไม่ใช่เธอและเธออยู่บ้าน
ส่วนการทำพิธีกับหมอหนึ่งเมื่อคืนนี้เธอบอกเธอก็เชื่อว่าเธอจะเจอลูก
ตอนทำพิธีเธอรู้สึกใจเต้นรัวจังหวะที่โยนผ้าลงแม่น้ำท่าจีน
ผ้านั้นเป็นผ้าที่ลูกใช้ประจำแต่พอโยนไปผ้ามันไม่จม
เธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่จากการพูดคุยกับพ่อ
พ่อก็บอกว่าลูกเนี่ยอาจจะยังไม่เสียชีวิต หรือถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่จุดนี้
ส่วนที่ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าเธอเอาลูกไปทิ้งน้ำเนี่ยเธอบอกว่าไม่รู้จริง
เธอไม่ได้ทิ้งเธอไม่รู้ว่าใครพาลูกไป
ถ้ามีคนนำลูกไปทิ้งลงน้ำ หรือทำให้ตกน้ำหรือทำให้เสียชีวิตเนี่ย

บอกไม่ถูกเลย
ขออนุญาตทานนะ มันใช่หนูไหม ค่ะ มันก็

ทีนี้ภารกิจการค้นหาเด็กเนี่ยนะฮะนักประดาน้ำจากมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
แล้วก็นักประดาน้ำจากมูลนิธิร่วมกตัญญูระดมกำลังกว่าสิบนายลงพื้นที่ค้นหาต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ ตามคำทำนายของอาจารย์หนึ่งหรือว่าหมอดูหนึ่งนั่นแหละฮะ เมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่เล่าไปแล้วว่าทุกคนก็ตื่นเต้นตกใจ
แล้วก็ยังอึ้งอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่โยนผ้าผืนหนึ่งเป็นผ้าสีเหลือง
แล้วแม่ก็บอกว่ากลับมาหาแม่นะลูกผ้าขนหนูลอยไปอยู่ที่ปากคลอง
เชื่อมต่อไปยังกับแม่น้ำท่าจีนครับก็ทำนายว่าจุดที่ผ้าขนหนูลอยอยู่จะเป็นจุดนำทางไปเจอเด็กจนได้ในที่สุด
การสำรวจวันนี้พบว่าผ้าขนหนูสีเหลืองผืนนั้นลอยมาติดอยู่ริมน้ำใกล้หัวสะพานครับ ผืนนี้ฮะ
ห่างจากจุดเมื่อวานประมาณสักห้าสิบเมตรเจ้าหน้าที่ก็เลย ใช้นักประดาน้ำสิบคน
ดำลงไปตรงจุดนั้นแหละจุดที่ ผ้าขนหนูไปติดอยู่ดำค้นหาอยู่ ค่ะ
บริเวณก้นน้ำตรงนั้นฮะ วางแผนค้นหาอย่างละเอียด
เริ่มจากใต้สะพานใกล้จุดที่ผ้าขนหนูลอยอยู่ ไปถึงบริเวณปากคลอง
ใช้เชือกสีแดงขึงให้เป็นแนวตรงนักประดาน้ำจะได้ค้นหาตามแนวเส้นเชือก
เริ่มจากริมตลิ่งไล่ไปครับถึงบริเวณกึ่งกลาง
บริเวณน้ำตรงเนี่ยฮะตรงคลองตรงนี้นะ
การปูพรมดำน้ำค้นหาละเอียดมากวันนี้ การค้นหาใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นักประดาน้ำไปเจอเพียงแค่เศษผ้าผืนหนึ่งครับ ลักษณะเหมือนกับเป็นเศษผ้าของผู้ใหญ่
แล้วสภาพค่อนข้างจะเก่ามาก เจ้าหน้าที่ยืนยันว่า ไอ้เศษผ้าที่เจอนี่มันไม่น่าจะเกี่ยวกับ
การหายตัวไปของเด็กละมั้ง นี่คือสิ่งที่เจอหลังจากที่ดำค้นหากันชั่วโมงกว่า
ในขณะที่หัวหน้าชุดกู้ภัยทางน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญูนครปฐมบอกว่าการค้นหาใต้น้ำอุปสรรคเยอะครับ
พื้นที่ใต้น้ำมันก็จะมีแต่พวกเศษกอไผ่จมอยู่ด้วยนะครับสุดท้ายสามชั่วโมงหากันไปหากันมา
ไม่พบสิ่งผิดปกติ ในเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าถ้าหากจมน้ำจริงๆนี่ผ่านมาสามสัปดาห์แล้วนะครับ
วันแล้วนะฮะ ถ้าจมน้ำจริงๆร่างเด็กน่าจะเปื่อยหมดแล้วแหละอาจจะเหลือแค่เศษกระดูกกะโหลก และร่าง ค่ะ
อาจจะหาชิ้นส่วนกระดูกได้ยากด้วยซ้ำถ้าน้องเสียชีวิตนะฮะ ถ้าจะหาเจอ น่าจะต้องเป็นชิ้นใหญ่หน่อยเช่น กะโหลกของเด็ก
ถ้าน้องเสียชีวิตนะฮะแต่ก็ยังหวังว่าน้องจะยังมีชีวิตรอดอยู่ลองฟังครับ
คือเราไม่รู้ว่าทิ้งจริงหรือไม่จริงเราก็เลยคิดว่าเราทำเชือกขึงเชือกใต้น้ำทำเป็นลายจากริมตลิ่งแล้วก็ขยับออกกลางแม่น้ำไปเรื่อยๆเพื่อหาให้แบบละเอียดที่สุด
อุปสรรคข้างล่างก็คือที่ว่าริมนู้นที่มันหาลำบากก็คือพวกกิ่งไม้กอไผ่ คือกอไผ่ตัวนี้มันมีเยอะจริงจะเป็น อ่าพวกผ้าที่ห่อมาหรือว่าอะไรเนี่ยคงจะลงไปใต้กอไผ่ไม่ได้
เราก็ต้องหาข้างบนว่าเราเจอเศษผ้าอะไรไหม แล้วถ้าเกิดทิ้งจริงถ้าเศษผ้าไม่ได้ก็คือ หาแบบเป็นหัวกระโหลกของน้องอย่างเงี้ยคือจะเป็นกระดูกที่ชิ้นใหญ่ที่ว่ายังหยิบหาง่ายกว่า
ส่วนเนื้อเนี่ยคือไม่ไม่อยู่แล้วคือหลุดแล้วกระดูกเนี่ยน้องอายุแค่ไม่แปดเดือน กระดูกก็เล็กแต่ที่จะหาได้คือตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเจอจริงๆก็คงจะเป็นหัวกะโหลก
การค้นหาใต้น้ำพอค้นหาเสร็จแล้วนะครับทีมงานของผู้ใหญ่บ้านนำกำลังค้นหาทางบกเพิ่มเติมครับไปเจอขวดนมเด็กอยู่ที่ป่าหญ้าข้างทางริมถนนใหญ่ห่างจากปากซอยของบ้านน้องเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรเดี๋ยวลองดูนะฮะนี่ครับที่ชี้ให้ดู
ขวดนมผ่านการใช้งานมาแล้วแล้วบริเวณจุกอะตรงที่มันจะต้องดูดจุ๊บๆอะนะฮะตรงหัวจุก อะ ค่ะ
มีรอยกัดฉีกขาดเล็กน้อยด้วย ขวดนมขวดนี้ครับ ห่างไปอีกนิดหนึ่งสัก ห้าสิบ เมตร เดินไปอีกไม่กี่ก้าว
กู้ภัยไปเจอผ้าอ้อมสีขาวของเด็กที่ใช้แล้วผืนนี้ครับคุณผู้ชมคุณมิ้นฮะ

ผืนแรกก็คือผืนที่โยนเมื่อคืนแล้วลอยไปติด

ผืนที่สองคือเป็นผ้าผู้ใหญ่ที่จมอยู่ใต้น้ำ

ผ้าอ้อมเอ่ยขวดนมเอ่ย
เกี่ยวไหมกับการหายตัวปริศนาของเด็กแปดเดือนนะครับ
ทีนี้ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
อาจารย์หนึ่งหมอดูไพ่
เขาบอกเขาไม่ใช่ร่างทรงนะเขาเป็นหมอดูไพ่
พาแม่เด็กไปที่ป่าที่อยู่หลังบ้านร้างห่างจากบ้านประมาณห้าสิบเมตร
จากนั้นมีการพูดคุยกัน

เขาชอบไปคุยกันสองคนแล้วเราไม่ได้ยินเขาไม่ให้เราฟังด้วย

หน้าแม่เด็กค่อนข้างเครียดอย่างเห็นได้ชัด

อาจารย์หนึ่งใช้จิตวิทยาในการพูดคุย
จับมือแม่เด็กไว้แล้วก็พูดว่า
ถ้าลูกของเธออยู่ตรงนั้นตรงนั้นคือหมายถึงจุดที่โยนผ้า ครับ

บีบมือเธอแรงมากสามครั้งจนเธอรู้สึกเจ็บ

ให้ปล่อยมือแล้วเดินออกไปเลย
แต่แม่เด็กก็ยังกำมืออยู่เหมือนเดิม

ผ้าขนหนูสีเหลืองที่ทำพิธีเมื่อคืนนี้ค่ะ

อาจารย์หนึ่งก็เลยกำชับบอกว่า
อย่าโกหกอีกนะหลังจากนี้มีอะไรคุยกัน

ว่าสุดท้ายความจริงมันคืออะไรอะ
ต้องเข้าเครื่องจับเท็จถึงจะรู้ว่าโกหกหรือไม่โกหกนะคะ
สัยกันใช่ไหมว่าเข้าไปคุยอะไรกัน
คืออาจารย์หนึ่งบอกว่าให้แม่เด็กอะ
ทำพิธีโดยเอาผ้าที่เป็นของใช้ของน้อง
เอามาใช้ในการทำพิธีที่ว่าโยนลงไปในน้ำ
ใช่ครับ ก็เห็นว่าเอาผ้าสีเหลืองมาก็เข้าใจว่านั่นคือผ้าของน้อง
รู้ทีหลังว่าอ้าวแม่เด็กโกหกผืนนั้นไม่ใช่ผ้าของน้อง
เพราะฉะนั้นพิธีนั้นก็เท่ากับว่าไม่เกิดผลนะคะ
ก็ล้มเหลวไปเพราะมันมันผิดตั้งแต่ของที่เอามาใช้
แล้วตอนพาที่พาเดินไปป่าหลังบ้านแม่เด็กก็มีอาการเลิกลัก
วิตกกังวล เหมือนสับขาหลอกอ้างนั่นทีอ้างนี่ที
แล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักอาจารย์หนึ่งบอกว่าตอนทำพิธี
เห็นภาพค่ะ เป็นภาพความมืด ลักษณะเหมือนร่างกายเด็กมีดินโคลนทับอยู่
แต่เห็นไม่ชัดว่าใช่น้องที่หายไปไหมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตรงนั้นจุดอะไร
เธอบอกว่าสงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างคงยังไม่อยากให้เห็นละมั้ง
แต่อันนี้ต้องขอพูดหน่อยนะว่าผ้าขนหนูที่น้องเอามาโยนเมื่อวานเป็น
ผ้าขนหนูปลอมซึ่งน้องโกหก เรานะคะคือมันไม่ใช่ นะคะ ไม่ ไม่ใช่ที่ใช้แล้ว
ไม่ใช่ผ้าขนหนูประจำที่น้องเคยใช้เราก็เลยไปโฟกัสที่ว่าถามแค่ตรงว่า
ลูกอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองอะมันก็เป็นคำตอบชัดเจนคำตอบเดิมก็คือว่า
ตรงนั้นเราก็ถามเขาว่านี่ไม่โกหกเราใช่ไหม
อืมเขาก็บอกว่าไม่ถ้าเกิดทางศัยศาสตร์ถ้าข้างล่างเขาไม่เปิด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่เปิดสิ่งลี้ลับเขาไม่เปิดให้เจอ
หาให้ตายมันก็ไม่เจอ อันนี้ก็เป็นอีกจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนิมิตได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ก็อาจารย์เจก็นิมิตเห็นเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนยังไง
จริงอาจารย์เจบอกว่าจะเจอภายในเมื่อวานวันนี้ใช่ไหม ครบกำหนดแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วยังไม่เจอนะคะแล้วก็นี่อะจากนิมิตอาจารย์เจสู่นิมิตอาจารย์หนึ่ง
ครับ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ การหายตัวไปปริศนาของเด็กคนหนึ่ง นะคะ
อายุเพียงแค่แปดเดือนหายไปได้ยังไงอย่าลืมว่านี่คือคำถามหลักอืม
และใครพาเขาไปหรือเปล่า เหล่านี้เป็นคำถามที่สังคมก็รอฟังคำตอบนะครับ หายไปที่ไหน
ช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณหกโมงเย็นครับอาจารย์หนึ่งหรือว่าหมอดูหนึ่งเนี่ย
ก็ปักหลักติดตามการค้นหาของเจ้าหน้าที่จนถึงตอนค่ำๆเห็นทูบในมือไหมครับ
วันนี้จุดทูปอีกแล้ว กี่ดอกคะเนี่ยวันวันก่อนว่าดอกเดียวเนาะ
เมื่อวานเนี่ยให้แม่จุดหนึ่งดอก แล้วก่อนหน้านั้นจุดสิบหกดอก ค่ะ อ่า
วันนี้จุดสิบสามดอกครับ อืม
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางในการค้นหาเด็ก
หากว่าจมอยู่ใต้น้ำจริงตามเบาะแสที่แม่เด็กบอกว่าน้องอยู่ตรงนี้
ก็ขอให้เจอเจอ เธอบอกแบบนี้ฮะ
หนึ่งไปปักไม้หมอเล็กมา เด็กชาย
ขออัญเชิญวิญญาณของน้อง ขึ้นมาได้แล้วลูก วันโกนแล้ว
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้น้ำนี้ ปล่อยน้องขึ้นมา

พรุ่งนี้เป็นวันพระนะครับ อ้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องของพิธีตามความเชื่อย้ำ อืม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ชุดนักประดาน้ำดำน้ำค้นหาที่ปากคลอง
ท่อจุดเดิมนะฮะที่แม่เด็กบอกว่าลูกเนี่ยจมอยู่ที่จุดนั้น
ลงไปงมค้นหาอีกครั้ง ช่วงหัวค่ำ ต้องใช้ไฟฉายเนี่ยส่องฮะ
การค้นหาใต้น้ำยิ่งยากขึ้นไปอีกแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีอันตราย
เพราะอย่างที่บอกขนาดกลางวันดำลงไปยังเจอพวกเศษกอไผ่
แล้วก็อุปสรรคเยอะแยะนี่คือภาพล่าสุดเมื่อตอนช่วงหัวค่ำครับ
สุดท้ายต้องยุติการค้นหาชั่วคราวครับ แล้วมีรายงานว่าอาจารย์เจ
ไปทำพิธีริมแม่น้ำท่าจีนฝั่งด้านหลังโรงเรียนวัดศิลามูล
แต่ไม่อยากออกสื่อ มาทำพิธีเสร็จปั๊บ กลับทันทีครับ
เป็นข้อมูลรายงานมาแบบนี้นะฮะ ก็ยังต้องค้นหากันต่อไป
ทีนี้หลายคนมีคำถามอะค่ะว่าเอ๊ะอาจารย์หนึ่งนี่ เขาเป็นใครเหรอ
เหมือนไม่ไม่เคยได้ยินชื่อกันมาก่อน ก็เพิ่งจะเห็นเมื่อวานได้ยินชื่อเมื่อคืน
ใช่ไหมคะก็เลยอ่าไหนไปทำความรู้จักอาจารย์หนึ่งหน่อยซิเขาเป็นใครคะ
เป็นหมอดูดวงนะคะหนึ่งละพัทธิดา สำนักงานเนี่ยอยู่ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ทีมข่าวลงไปเจอผู้ชายคนนี้นะคะนายเอกเป็นคนสนิทของอาจารย์หนึ่งดูแลสำนักอยู่
นายเอกบอกว่าเดี๋ยวผมขอชี้แจงความเข้าใจนิดนึงก่อนแล้วกัน
ที่หลายคนเรียกอาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งอะเขาไม่ได้เป็นอาจารย์นะอืม
คือไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์อะ เขาเป็นหมอดูไพ่ และเขาก็ไม่ได้มียานทิพย์อย่างที่หลายคนเข้าใจด้วย
ส่วนใหญ่ก็รับดูดวงให้กับคนทั่วไปเฉยก็เลยถามว่าเอ้าแล้วแล้วมายังไงไปยังไงถึงมาอยู่คดีนี้ได้ล่ะ
เพราะปกติส่วนใหญ่เวลามีคดีแบบนี้ที่เราจะเห็นกันคือร่างทรงมั่งล่ะหมอผีคนที่มียานวิเศษอะไร
แล้วถ้าคนสนิทบอกเขาเป็นแค่หมอดูหมอดูไพ่ดูดวงไม่ได้มียานวิเศษอะไรแล้วแล้วมาคดีนี้ยังไงอะ
คือเขาบอกว่าที่มายุ่งเรื่องนี้เป็นเพราะว่ามีกู้ภัยที่รู้จักการติดต่อประสานมาให้ไปช่วยค้นหาหน่อยเลยไปทำพิธีโย
ผ้าลงแม่น้ำเมื่อวานเฉย ครับ อย่าเรียกเขาอาจารย์นะเขาเขาแค่ดูคนดูดวง เขาแค่คนดูดวงแต่แบบว่าเหมือนแบบจิตเขาแค่สัมผัสได้อะไรแบบเนี้ยเขาแค่ดูดวงแล้วทางนู้นเขาติดต่อมาให้ไปช่วยเฉย บางทีบางคนไปลงว่าร่างทรงตรงนี้คือไม่เอาดีกว่า ครับผมเขาให้ดูดวงเนี่ยดูดวงธรรมดาดูดวงในเน็ต แค่ดูดวงใช่ไหม อ๋อเขาติดต่ออาจารย์ ไม่ใช่ร่างทรงนะ ๆอืม เป็นหมอดูค่ะ ดูไพ่ แล้วก็ไม่ได้มียานวิเศษ เป็นหมอดู
ไม่ได้มีร่างทรงไม่ได้มีพลังวิเศษใดนะคะ
วันการหายไปของเด็กชายอายุเพียงแค่แปดเดือน
เรายังคงต้องตามกันต่อในเรื่องนี้นะครับ